มาต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มมากความสามารถนะคะปกติเนี่ยเป็นนักร้องชื่อดังอยู่แล้วสำหรับแกงส้ม
แต่มาคราวนี้ผันตัวเองมาเป็นผู้จัดเป็นผู้ปั้นคนอื่นบ้างให้โด่งดังตามกันไป
ก็ขอเชิญชวนทั้งคู่นะคะสองหนุ่มเนี่ยมาฝากเนื้อฝากตัวกับบันเทิงไทยรัฐด้วย

เข้าไปตามไว้ก่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มลงรายละเอียดของการรับสมัคร
พอเรามาทำเบื้องหลังมากขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของเราเองก็ตาม
แม้แต่ตอนนี้ก็มีโอกาสได้ไปช่วยทางพี่บอย
เราได้รับงานทั้งเบื้องหลังทั้งเบื้องหน้าเนี่ย
มันก็เลยเหมือนกับว่าต้องรับผิดชอบมากขึ้นเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้ครับ

เด็กเดี๋ยวนี้นะคะความสามารถเขามากทั้งร้องทั้งเต้นก็สนับสนุนกันต่อไปนะจ๊ะ